กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
มีผู้พบชิ้นส่วนมนุษย์ถูกชำแหละอยู่ในกระเป๋าเดินทางสีดำ
ลอยอยู่ในคลองพดุงกรุงเกษม
หน้าสถานีสูบน้ำกรุงเทพภายในซอยเจริญกรุงสามสิบ
ตำรวจสนพระพลาชัยสองพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เข้าตรวจสอบกระเป๋าปริศนาใบนี้อย่างละเอียด
พบชิ้นส่วนมนุษย์ช่วงลำตัว
ตั้งแต่คอถึงเอว ผิวขาว ไม่มีท่อนแขนและส่วนศีรษะ นอกจากนี้พบผ้าขนหนูของโรงแรม ซึ่งตั้งอยู่ถนนกรุงเกษม กลายเป็นกุญแจดอกสำคัญ
ตำรวจไม่รอช้าเดินหน้าหาเบาะแสที่โรงแรมแห่งนั้นทันที
ก่อนเจ้าหน้าที่โรงแรมให้ข้อมูล
ว่าพบพิรุธของลูกค้าชายหญิงชาวอิสราเอลคู่หนึ่ง
คืออีลี่โคเฮนและแครอลโคเฮน

เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้า

โดยไม่ปรากฏแฟนสาวตามมาอยู่ด้วย
อีลี่ถูกนำตัวมาสอบสวน

ต่อมาเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบห้องพัก
พบประตูห้องน้ำมีคราบเลือด
อ่างอาบน้ำมีรอยขูดขีดจากของมีคม
และม่านพลาสติกมีรอยถูกกรีด
ขณะที่กล้องวงจรปิดในโรงแรม
บันทึกภาพขณะที่เขาหิ้วกระเป๋าสองใบ
ขนาดใหญ่เหมือนที่พบบรรจุชิ้นส่วนศพ

ไปคืนวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์
แครอลขึ้นลิฟต์มากับอีลี่ด้วยท่าทาง
เหมือนมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง

และไม่มีใครเห็นเธออีกเลย

แต่ชิ้นส่วนศพของเธอก็เริ่มโผล่ให้เห็น

จากสภาพชิ้นเนื้อที่มีรอยคมมีดกรีดเวอะวะ
และหนังศีรษะที่ถูกถลก

ให้การว่าอีลี่เรียกรถให้ไปส่งที่พัทยา

ก่อนนำกระเป๋าเดินทางทิ้งลงคลอง

ให้การยืนยันว่าอีลี่ได้มาซื้อของที่ร้าน

อีลี่จำนวนต่อพยานหลักฐาน
ให้การรับสารภาพในชั้นศาล
ว่าเขาตั้งใจนัดภรรยามาเมืองไทย
เพื่อปรับความเข้าใจให้กลับมาอยู่ด้วยกัน
หลังจากภรรยาต้องการหย่าร้าง

ด้วยความแค้นและหึงหวงจึงลงมือก่อเหตุ
คดีนี้สารพิพากษาประหารชีวิต
ก่อนลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต
และได้รับการลดโทษเรื่อยมา

ถูกผลักดันออกนอกประเทศ
ผ่านไปหกปีอีลี่เปลี่ยนชื่อเข้าไทย
เขาถูกจับที่ตลาดโรงเกลือจังหวัดสะแก้ว
ก่อนถูกผลักดันออกนอกประเทศอีกครั้ง